ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับสำหรับคนที่ก่อเหตุแทงหนุ่มเกาหลีนะฮะ
จนไส้ทะลักเลยนะฮะถูกแทงไปสิบเจ็ดแผลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีถนนเส้นโรงหมูซอยเขาตาโล
ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงนะครับนี่เป็นภาพตอนที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเขาไปช่วยกัน

ชายชาวเกาหลีที่ถูกแทงเนี่ยชื่อนายปาร์ค
จินฮยองวัยยี่สิบแปดปีนะครับเป็นนักธุรกิจบาเบีย
นะครับแทงเข้าไปที่หน้าอกกับลำตัว
สิบเจ็ดแผล ตรงที่เข้าไปแถวลำตัวเนี่ย
คือไส้ทะลักออกมาเลย มีพลเมืองดีที่เขาเป็นคนขับรถแท็กซี่
เมื่อคืนนี้เขาก็ขับรถมาแถวถนนเส้นโรงหมูซอยเขาตาโล
บังละมุงชนบุรีเป็นทางเปลี่ยวแล้วก็มืดครับ
พอเห็นรถยนต์สีขาวจอดอยู่แบบคือจอดแบบสวนเลนอะ
แล้วก็เปิดไฟไว้ด้วยเขาก็เลยชะลอรถดู
พบว่ามีผู้ชายเลือดโชคตัวเลยนะครับ
ที่กำลังวิ่งประคองตัวเองลงมาจากรถเพื่อขอความช่วยเหลือ
ปุ๊บเขาอะวิ่งมาจากประตูหลังอะเหมือนแบบเขาโดนแทงครับเขาวิ่งแบบเลือดเต็มตัววิ่งมาเลยมานั่งหน้ารถผมบอกพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนเขาแทงโดนไอ้คนนู้นแทงผมไอ้คนนู้นแทงผมผมก็เลยเปิดประตูลงมาผมจะเดินมาดู
ปุ๊บเขาเกิดเปิดประตูเข้าไปนั่งเขาบอกไอ้นั่นนั่นผมก็ไม่กล้าเดินไปครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบในรถนะครับที่เบาะหลังมีคราบเลือดของคนเจ็บอยู่
มีเงินสดอีกสี่แสนบาทนี่ตำรวจก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากคำให้การเบื้องต้นของผู้บาดเจ็บ แล้วก็พยานหลักฐานที่พบนะครับตำรวจสันนิษฐาน
ว่าคนเจ็บนั่งรถมากับคนก่อเหตุที่เป็นเพื่อนผู้ชายชาวเกาหลีด้วยกัน
คงจะมาคุยมาเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วคงจะจอดรถไปคุยกันที่เบาะหลังรถ
ก่อนที่คนก่อเหตุจะใช้มีดพกที่พกมาแทงเข้าไปที่หน้าอกใกล้หัวใจหนึ่งแผล
แล้วกระหน่ำแทงบริเวณช่องท้องตามลำตัวอีกนะครับรวมแล้วสิบเจ็ดแผล ก่อนจะหลบหนีไปนะครับ
คนเจ็บเขาก็วิ่งลงจากรถมาแล้วแท็กซี่ก็มาพอดีไงอืมอ่า
แท็กซี่คนที่ให้สัมภาษณ์เราเมื่อสักครู่นี้นะครับพอเขาเห็นเขาก็เลยเนี่ยฮะขอความช่วยเหลือกัน
แฟนสาวของคนเจ็บเป็นคนไทยนะครับ บอกว่า ได้ติดต่อกับแฟนหนุ่มครั้งสุดท้าย
ก็คือเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อคืนนี้แฟนนุ่มบอกว่าจะไปนั่ง ดื่มกินที่บาร์แห่งหนึ่งแถวพัทยา
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกตีสองเธอก็เลยกลับบ้าน
แล้วโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าแฟนถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุเธอไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าแฟนนุ่มไม่เคยมีปัญหากับใคร

แต่ว่ายังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เราไปที่บาร์ที่ชาวเกาหลี

เดินทางไปก่อนเกิดเหตุ

มาพบกับผู้จัดการร้านที่นี่จริง

มีคนสังเกตบอกว่ามาคนเดียวนะ
แต่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถหรือเปล่าอ่า

ไม่ได้มากับกลุ่มเพื่อนมานั่งกินเหล้าอะไรอย่างนี้นะ
ผู้จัดการบาร์ที่นี่บอกว่าคนเจ็บเป็นลูกค้าประจำนะครับทุกครั้งที่มา
ก็ไม่ได้มาดื่มเหล้าแต่จะมาคุยกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็ขับรถมาหาที่ร้านจริงคุยกันเรื่องธุรกิจเหมือนกับทุกครั้งเพราะทราบว่าเขาทำธุรกิจบาร์เหมือนกัน
หลังจากนั้นก็กลับไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนทางคดีนะครับ
พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว วันนี้ก็ไปกับตำรวจ ท่องเที่ยวแล้วก็สภ.หนองปลือไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปด้วยนะครับไปตรวจสอบรถยนต์ บี เอ็ม เพื่อเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วก็เก็บหลักฐานต่าง
กำลังติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับเป็นเพื่อนชาวเกาหลีด้วยกันกับคนเจ็บนะฮะ
ตอนนี้แจ้งสกัดการหลบหนีตามเส้นทางออกนอกประเทศแล้วนะครับทั้งสนามบินแล้วก็ตามชายแดนนะฮะ